สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
ยังอยู่กับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาน้องจูด้งครับ
ใช่ครับผมโอ้โหช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคุณผู้ชม
ถ้าหนาวนี้ยังไม่มีให้กอดมาบอกรักเราตลอดได้นะครับ
คุณดูอะไร ดูมุกครับ

ว่าให้คุณดูอะไร เตรียมพร้อมมายอดเยี่ยมดูโปรย เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี
แน่นอนฮะมาเจอกับเราเรามีของรางวัลแจกให้ครับ
กำลังเข้าโรงกำลังฉายอยู่ตอนนี้เลย
วันนี้สะบัดทั่วไทยพาไปเที่ยวที่ไหน
ช่วงนี้มันอยู่ประมาณท้ายรายการห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดเลยนะคุณผู้ชม
อยากรู้นะอยากรู้เพราะว่าจะตอบได้เนี่ย
คุณต้องดูช่วงสะบัดทั่วไทยก่อน
ใช่แล้วครับผมอย่าลืมนะใส่แฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะแจกตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเลยนะครับ
ครับ วันนี้แจกหนึ่งรางวัลหนึ่งท่านก็จะได้รับบัตรหรือว่าตั๋วหนังเนี่ย

ที่ตอบถูกต้องที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาตามกติกานะคะ

เราก็จะมอบให้ท่านนั้นเป็นผู้ได้รับรางวัลนี้ไปเลยนะคะ
เป็นการเรียกน้ำจิ้มกันนิดหนึ่ง

คุณดูเรื่องนี้รับรองคุณจะสนุกสนานเฮฮา

คุณผู้ชมนะร่วมกิจกรรมเช็คหัวข้อการเล่นเกมกับเราแล้ว

มันจะมีข่าวบอกว่าเดี๋ยวกรุงเทพนี่นะจะหนาวถึงสิบเจ็ดองศา

จริงไม่จริงเดี๋ยวมารู้เรื่องนี้กันแน่นอนค่ะ

ใครที่ได้ยินได้ฟังได้รับแชร์มาว่า
วันสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะคะอีกสองสามวันเนี่ย
อุณหภูมิกรุงเทพมหานครจะลดลงค่ะ
หนาวจริงหนาวแน่นอนโดยกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีน
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกระลอกหนึ่งนะคะ
จะทำให้อากาศหนาวเย็นลงมีลมพัดแรง
อุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศา
ลดลงอีกนะ สองถึงสี่ องศาไม่ใช่ลดเหลือ

เหลือสองถึงสี่นี่ตัวใครตัวมันแล้วนะ

ยอดดอยยอดภูก็มีโอกาสที่อุณหภูมิเลขหลักเดียว

อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศานะคะ

อาจจะมีน้ำค้างแข็งได้

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ แปดถึงสิบห้า องศา
ยอดภูอุณหภูมิ สี่ถึงสิบสาม องศา

ร้อนขึ้นมานิดนึง สิบสี่ถึงสิบเก้าองศา ยังไง ครับ

ตอนเช้ามีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด

จนไปถึงยี่สิบสององศาเซลเซียสนะคะ

หลายคนเริ่มจะเก็บเสื้อหนาวแล้วไง
ผมเข้าใจในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อหนาวมันใหญ่สุดแล้วเราแขวนเอาไว้เนี่ยเสื้อมันเต็มไง เออมันเบียดบางทีเราก็ต้องเอา มันเบียด
ออกเอาออก เพื่อจะมาพับเก็บให้มันมีพื้นที่สำหรับแขวนผ้าใช่ไหม อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอาเอามาเตรียมก่อนเอามาเตรียมเพื่อที่จะรับหน้าหนาวนั่นเองนะครับมันมาอีกแล้วมันมาช่วงแรกแล้วมันก็ไปสักพักมันมาอีกแล้ว เอาเก็บ ตอนนี้เอาออกมา ก็มันยังอยู่ช่วงหน้าหนาวอยู่

คุณผู้ชมไปดูประเด็นดราม่าบ้างหัวเรื่องดราม่าเนี่ยพวกเราชอบมาก
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับมวยนี่แหละฮะ
เพราะว่ากัมพูชาเขาบอกว่าเขามีการบรรจุแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อมวยไทย
ชื่อมวยไทยเนี่ยเป็นกุนขแมร์เรื่องนี้มันเป็นยังไงไปดูฮะ อะ
นี่ฮะโอ้โหดราม่ามากเลยสำหรับเรื่องนี้
มันเริ่มต้นมาจากไหนเริ่มต้นมาจากการแข่งขันซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม
ที่ประเทศกัมพูชานี่แหละฮะคือเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ฮะทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็เลยประกาศว่า
ไม่มีการแข่งขันกีฬามวยไทยตามที่เคยจัดมานะ
แต่จะเปลี่ยนเป็นการแข่งขันกุลคแมร์เออ กุนขแมร์คืออะไร
กุลคแมร์ก็คือเขาบอกว่าเป็นกติกาเนี่ยมันเหมือนมวยไทยเลยนะ
คือเหมือนแทบทุกอย่างเลยอะนะฮะหลายคนก็บอกว่าหุ้ย
แบบนี้ลอกมาทั้งดุ้นหรือเปล่าเออในขณะที่ไทยเอง
ไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งขันกุนขแมร์เลย
ส่วนเจ้าภาพเองเขาว่าไงบอกแล้ว ไง อะไม่ สนใจខៀវឧរ៉ា បាត់ក្រហមទល់
คืออย่างนี้คุณจูด้งการแข่งขันซีเกมเนี่ย
เขาก็มีกฎไงว่าไม่ว่าจะการแข่งขันอะไรก็ตาม
หากว่ามีชาติอื่นส่งเข้าร่วมการแข่งขัน

ผมจำไม่ผิดสี่หรือห้าชาติเป็นอย่างน้อย

ทางเจ้าภาพอย่างกัมพูชา
เขาก็ตั้งใจจะจัดการแข่งขันรายการนี้

กุลคแมร์เนี่ยมันเป็นมวยเขมรใช่ไหมที่

แต่ว่าโลกออนไลน์ฮะโอ้โหเขาก็พูดถึงเหมือนกันนะ

เนี่ยฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นของกุนขแมร์นะเนี่ย
ก็อาจจะดูไม่ค่อยออกนะมันก็เหมือนกัน

คือเรื่องของศิลปะการต่อสู้ต่อสู้
เนี่ยบอกเลยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันมาก

แต่ไอ้ภาพนี้ที่มันเป็นประเด็นดราม่านี่มันยังไงครับ
คือแฟนชาวกัมพูชาฮะคุณชนะเขาบอกว่าเขาโพสต์ภาพนี้นะ
เขาบอกว่าอ้างว่านะว่าเป็นศิลปะการต่อสู้โบกาตอ
เป็นศิลปะโบราณของชาวกัมพูชา

บุคคลในภาพตัวจริงมาจ้ามาแล้ว
ครูวอร์มนายพานุพงศ์ตั้นจัด

เขาออกมาโพสต์เลยแล้วก็ชี้แจง
บอกว่าภาพดังกล่าวนี้เป็นภาพของตัวเขาเองกับน้องชาย
เขาถ่ายที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์
และเขาบอกด้วยนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับกัมพูชา
ผมขออนุญาตเสริมนิดเดียวแล้วเขาบอกเสริมด้วยนะว่า
ภาพนี้ที่เขาถ่ายเนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมทมวยไทย
ไม่ใช่เป็นมวยชนิดอื่นแต่อย่างใด
แล้วก็โดนเอาไปเคลมแบบนี้แต่ว่ามีอีกคนนึงก็โดนเหมือนกัน
ในขณะที่คุณบัวขาวบัญชาเมฆใครก็รู้จัก
นี่คือเขาโพสต์ภาพนี้นะขณะที่เขากำลังร่ายลำตามสไตล์
พร้อมแคปชั่นว่าศาสตร์และศิลปะมวยไทยนะฮะ
ซึ่งก็มีแฟนชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ด้วย
ง่ายไปเจอเกลียนไปเจอเกลียนคีย์บอร์ดอะ
เข้ามาคอมเมนต์ว่าเนี่ยมันคือกุลคแมร์
ทางเพจบัวขาวก็ตอบกลับไปว่ามวยไทย
นอกจากนี้บัวขาวยังโดนแฟนมวยกัมพูชาบอกอีกนะ

เขาบอกว่าเนี่ยจริงแล้วบัวขาวเนี่ยเป็นคนกัมพูชา
ทำเอาบัวขาวเนี่ยถึงก็ต้องออกมาโพสต์อีกรอบเลย
บอกเฮ้ยเขาไม่ใช่คนกัมพูชา
แล้วเขาก็ร่ายประวัติมาเลยว่าเอาจริงตัวเขาเป็นคนไทย
เชื้อสายกุยแต่ไม่ใช่กัมพูชาตามที่เข้าใจ
ก็ออกมาอธิบายความแหละจะได้เข้าใจถูกกัน
นี่ฮะแต่ว่าเรื่องของคนกุยอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามอ่าน

นี่ฮะนอกจากนี้พี่บัวขาวก็ยังได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็บอกว่าจงภูมิใจในชาติไทย
เรามีศาสตร์และศิลปะแห่งมวยไทย
เป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทยนี่เราคิดค้นขึ้น
มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติที่ต่างชาติทั้งโลกยอมรับ
คือเรื่องนี้จริงมันเป็นดราม่าไปค่อนข้างไกล
ครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เคลมว่าของเขาเนี่ยของ ตัวเองเนี่ย อืมฮะ

แล้วก็ผลักดันว่าของเราก็เป็นของเรา

เขาก็ต้องมองว่าเฮ้ยของเขามันก็คือศาสตร์ของเขาไง

ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มวยเขมรหรือที่เรียกว่ากุลโบกาตอเนี่ยเขาถูกขึ้นทะเบียนเอาไว้
เขามีการขึ้นทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ว่าเป็นหนึ่งในยี่สิบสองมรดกภูมิปัญญา

เหมือนกับพวกขนมปังบาเก็ตของฝรั่งเศส

อะไรประมาณนั้นที่เขาไปขึ้นทะเบียนกันเอาไว้
บอกว่าเอาจริงมันก็คือคนละอย่างกัน

แต่ว่ามันมีลักษณะท่าทางที่คล้ายกันเท่านั้นเอง
ส่วนในทางดราม่าของวงการกีฬา
ก็อยู่ในแวดวงกีฬา เกมคือเรามองอย่างนี้ไงว่าเจ้าภาพเขาก็มีสิทธิ์
ถิ่นเขา อ๋อถ้าอย่างเขมรเขาอาจจะเลือกกีฬากุลคแมร์นี่มา เขาเลือกกุลคแมร์มา
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ปัญหาคือเขาไม่จัดมวยไทยไง
ก็คือตัดมวยไทยออกแล้วเลือกกุลคแมร์แทน

แล้วก็ดราม่ากว่าเดิมตรงที่ว่าเออก็เล่นเจ้าภาพเนี่ย
ส่วนใหญ่มักจะทำแบบนี้ในหลายครั้งกับการจัดการแข่งขันซีเกม
ก็คือเอาพวกกีฬาที่เป็นกีฬาพื้นบ้านของตัวเอง

คำถามก็คือคนอื่นที่ไม่ได้เคยเล่นพื้นบ้านเขาจะชนะเหรอ
ปัญหาคือเจ้าภาพเขาจะได้เหรียญเยอะ

เป็นเจ้าเหรียญทองเนี่ยฮะปัญหามันจะเป็นอย่างนี้
มันคารากระซังมาหลายซีเกมแล้วลักษณะ

เพราะฉะนั้นบางทีอาเซียนเราต้องคุยกัน
ถ้าเราอยากจะพัฒนากีฬาจริงนะ
ถามว่าเอาไอ้กีฬาพื้นบ้านมาบรรจุแข่งกันได้ไหม
ผมว่าก็ดีเป็นการประชาสัมพันธ์
แต่ถ้ามีการเอามานับรวมเหรียญเพื่อให้เป็นเจ้าเหรียญทองอันนี้
ปัญหามันจะเกิดก็คือคุณลดคุณค่าของความเป็นเจ้าเหรียญทอง
ชาติอื่นเขาก็จะทำแบบนี้กันไปเรื่อยถ้าเกิดเป็นเจ้าภาพ

เป็นอย่างนี้มาหลายปีไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว

ไม่รู้ อันนี้บอกตรงว่าไม่รู้ มันต้องพึ่งผู้ใหญ่ของทุกชาติในอาเซียน

เฉพาะไทยหรือเขมรหรือว่าชาติไหนชาติเดียว
นักกีฬาแต่ละชาติเก่งอยู่แล้ว
ส่วนกีฬาพื้นบ้านของแต่ละชาติก็มีคุณค่าอยู่แล้ว
ในเรื่องของศิลปะการต่อสู้

เธอบอกว่าเธอสะใจแล้วเธอชนะแล้วในเรื่องนี้
ก็คือผัวเธอไปมีเมียน้อย

เอาเลยบ่ฮู้จักผัวไผเป็นผัวไผ

บ่ต้องเลยบ่ต้องเลย

ตัวกฎหมายกฎหมายหู้อยู่
ฮู้อยู่ จะจะเจ้า เอาเลย
อยู่กับการมีชู้เอาชู้เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นจะใด

ใครเป็นตัวละครไหนในคลิปนี้ครับ

เธอ ชื่อว่านางนิดเรา เรียกว่านาง นิดละกัน ออกมาเลยครับออก มาเลย
เป็นนามสมมุติเธอถ่ายแบบนี้เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เธอบอกว่าเธอกลับมาที่บ้านแล้วเจอกับผู้หญิงคนนี้
มาอยู่ในบ้านของเธอกับอดีตสามี
ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าอดีตสามีของเธอน่ะ
กลับมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็โวยวายใส่เธออีก
คือผมไม่แน่ใจนะตอนนั้นอาจจะยังเป็นสามีภรรยากันอยู่หรือเปล่า
ถึงได้ถ่ายกันเอาไว้แล้วก็มีท่าทางโกรธเกลี้ยวกันแบบนี้

กันไหนเป็นตำรวจทำไมทำอย่างนี้ซะเอง
นั่นคือในมุมของทางฝั่งตัวเมียหลวงนะ
ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นอดีตกันไปแล้วนะครับ
แล้วเธอก็เอาคลิปนี้ ไปเป็นหลักฐาน สำคัญในการยื่นฟ้อง มีนกเยอะแยะเจ้า

ไม่รู้เหมือนกันล่ะว่ามีหลักฐานแค่ไหน

แต่สุดท้ายเนี่ยสารตัดสินให้เธอเป็นฝ่ายชนะคดี

แล้วมีคำสั่งให้จำเลยที่หนึ่งก็คืออดีตสามีของเธอ
และจำเลยที่สองซึ่งเป็นผู้หญิงที่อดีตสามีของเธอคบหา

แสน เกือบล้านเลย
แต่เอาจริงนะเธอฟ้องเป็นล้านนะ

ก็คงไกลเกลี่ยกันเหลือเท่านี้ไหมล่ะ

เรื่องราวมัน เกิดขึ้นแบบ นี้นะครับ คุณนิดนาม สมมุติเนี่ยคดี ที่ ค่อนข้างที่จะ
ซึ่งอยู่ ในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเธอเล่าว่าไม่กี่เดือน
อยู่กินกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจเนี่ยมาประมาณสักหกปีแล้ว
อดีตสามีเธอเนี่ยเธอบอกแบบนี้นะว่า
เริ่มออกลายเจ้าชู้ตั้งแต่หกเดือนแรกที่อยู่กินด้วยกัน
แต่อย่างนี้เธอเองก็ยุบหนอพองหนอ

และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอจับได้ว่าอดีตสามีมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับหญิงอื่น
เธอบอกเธอก็ยุบหนอพองหนออยู่

แต่ในความอดทนของเธอเธอบอกว่าเธอเก็บหลักฐานเรื่อยมา
แล้วก็เตือนอดีตสามีและผู้หญิงที่มายุ่งกับสามีเธอไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ไม่เลิก ก็ยังค้ บกันอยู่ โอ
จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อดีตสามีได้พาผู้หญิงมาที่บ้านตามคลิปนั่นแหละครับ
เธอเลยบุกไปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายด้วยนะ

แล้วเธอตัดสินใจฟ้องแพ่งทั้งคู่เรียกร้องค่าเสียหายรวมกัน หนึ่งล้านบาท
จากนั้นงวดสองเดือนตุลาคมอีก
หนึ่งแสนแล้วงวดปิดท้ายงวดที่สาม
อย่างนั้นนะครับส่วนคดีทำร้ายร่างกาย
เธอบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลโดยเธอได้ไปร้องเรียน ว่าอย่างนี้
เธออยากเธอต้องการให้อดีตสามีเนี่ยถูกดำเนินคดี
แล้วก็ถือว่าผิดระเบียบวินัยของข้าราชการ เธอถึงขั้นว่าอยากให้อดีตสามีถูกปลด
และถูกไล่ออกจากราชการไปเลยนั่นคือความความต้องการของเธอนะเธอต้องการแบบ
แต่ถามว่าจะเป็นไปได้แบบนั้นไหมคงต้องไปดูเรื่องของพยานหลักฐาน
รวมไปถึงเรื่องของหน่วยงานว่าจะมีการ จัดการเรื่องนี้อย่าง ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับทางงานการราชการหรือเปล่าก็คงต้องสืบสาวกัน

ถ้าหากว่าตัวอดีตสามีอยากจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้

มานั่งตรงนี้ได้แต่คุยกับพี่รอปภก่อนนะ

เพราะว่าเราก็อยากจะมีพื้นที่ให้กับทุกคนแหละ
ได้ชี้แจงมุมของตัวเองบ้างเหมือนกันนะคะ

เราก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนฟังไว้โดยเฉพาะสาวนะคะ
คือมีสาวคนนึงจริงแล้วเธอเป็นสาวหล่อด้วยซ้ำ
สาวหล่อเนี่ยยังไม่ไหวที่โดนหนุ่ม
หนุ่มเคาะห้องเข้ามาจะข่มขืนเธอ
ไหวพลิบเอาตัวรอดได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับ
นางสาวเอนามสมมุติ อายุยี่สิบสองปีคนนี้ค่ะ ฮะ
คนเสื้อขาวนี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่

ไม่ได้ต้องมาร้องเรียนกับผู้ก่อตั้งกลุ่มสายใหม่ต้องรอด
ก็คือนายเอกพบนะคะบอกว่าช่วยตามตามจับคนมาก่อเหตุให้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้นะคะแจ้งตำรวจแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้า ครับ
เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตามภาพวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอตอนนั้นเนี่ยเธอเปิดร้านขายของอยู่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์
เปิดมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็จะนอนอยู่ในร้าน
วันเกิดเหตุเนี่ยสิบเก้ามกราคมนะคะเวลาประมาณเที่ยงคืนกลางดึกเลยค่ะ
นอนหลับอยู่แล้วก็มีคนมาเคาะประตูห้อง
มีเสียงผู้ชายเรียกชื่อบอกเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย เออ
เธอก็คิดว่าพี่ชายมาเคาะห้องก็เลยไปเปิดประตู
มันดึกแล้วไงเธอก็ลุกไปแบบงวงเงียน่ะ
พอเปิดประตูไปก็เจอในบอมอายุสามสิบเอ็ดปี อืม
เจอในบอมอายุสามสิบเอ็ดปีที่พักอาศัยอยู่ในอพาร์ทเมนต์เดียวกันเนี่ย
บุกเข้ามาแล้วพยายามจะข่มขืนเธอ
เธอก็ใจดีสู้เสือแล้วออกอุบายว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวท้องขอไปซื้อถุงยางก่อน

แต่ในบอมบอกไม่มีเงินเธอเลยบอกเดี๋ยวฉันไปซื้อให้

เดี๋ยวไปซื้อให้ในบอมก็รออย่างสบายใจในห้อง

หายใจโล่งขึ้นมาทันทีแล้วตอนนี้

ตำรวจมาถึงที่ห้องเธอบอกอายนะ
อายเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกตำรวจไป

แค่เรื่องเข้าใจผิดกัน ตำรวจก็เลยกลับไป แต่ยังมีรปภของอพาร์ตเมนต์เนี่ย อืม ครับ
คอยยืนมองเธออีกต่างหาก อืม
เธอก็เลยตัดสินใจเคาะห้องเรียกนายบอมให้ออกมาหา อืม
เขาก็เลยยอมออกจากห้องมา พอตอนเช้ายังไงคุณผู้ชม ครับ
พอตอนเช้าพี่ชายเนี่ย
พาไปแจ้งความที่สพอุดมศุกร์
ตำรวจเลยแนะนำว่างั้นไปตรวจร่างกายก่อนอืม
ตรวจร่างกายก่อนนะแล้วบอกว่าอีกสามอาทิตย์เนี่ย
จะออกหมายเรียกในบอมมารับทราบข้อกล่าวหา
พอจากนั้นเธอกลับมาที่ห้อง
ก็มาเจอในบอมเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่อย่างสบายใจ

ตอนนี้เธอบอกว่าเธออยู่อย่างหวาดกลัวมากค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าในบอมเนี่ยจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกไหม อืม
แล้วตอนนี้ผ่านมาแปดวันแล้วอะ
ตำรวจยังไม่จับกลุ่มตัวในบอมหรือคนที่ก่อเหตุเลย

ทางคุณเอกพบก็เลยโทรหาผู้กำกับสนอุดมศุข

ทางผู้กำกับสนอุดมศุกร์บอกว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ
จะดำเนินการจับกลุ่มคนก่อเหตุทันที

ก็ต้องชื่นชมทางเพจเขาด้วย

คงอยู่ไม่สุขแน่นอนโดยเฉพาะผู้หญิงอะนะคะ

นี่ฮะต้องฝากเตือนผู้หญิงที่อยู่คนเดียวในหอ
แต่ก่อนเนี่ยผมก่อนที่จะมาอยู่บ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ย
แฟนผมก็อยู่อพาร์ทเมนต์แล้วก็จะมีแบบคนที่มาเกาะลูกกงอะ

ใช่ยิ่งผู้หญิงอยู่คนเดียวด้วยอันตรายมากนะฮะ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงนี้โจรเยอะมากเลยนะ

ใช่อย่างโจรคนนี้ฮะเขาไปที่ร้านทองทำทีเป็นเหมือนลูกค้า
แต่สุดท้ายครับฉกทองและวิ่งหนีไปแบบนี้ฮะ

ใช่ครับโอ้โหนี่ฮะ

คืออันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของร้านทองกรุงเทพเยาวราชนะฮะ
อยู่ที่ริมถนนสายมหาสารคาม วาปีปทุมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง
นะฮะในภาพเนี่ยเขาก็จับภาพชายรูปร่างทวมฮะ
เขาขี่จักรยานยนต์นะฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะ อืม
เสร็จแล้วก็มาจอดที่หน้าร้านเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
จากนั้นฮะเขาก็เดินมาแล้วก็บอกกับพนักงานว่า
เนี่ยต้องการจะซื้อทองนะขอน้ำหนักสักสามบาทได้ไหม

คนร้ายก็บอกถ้าไม่มีเหรองั้นขอสักสองบาทได้ไหม
พนักงานก็หยิบทองมาให้ดูพร้อมกับกดเครื่องคิดเลขคำนวณราคา

คนร้ายก็หยิบทองแล้วก็วิ่งหันหลังหนีไปเลยฮะ
พนักงานก็พยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
ทำให้พลเมืองดีครับที่อยู่ร้านใกล้ๆเนี่ยเขาก็ได้ยินนะฮะ
ตอนนั้นเองพลเมืองเนี่ยพลเมืองดีเนี่ยเขาพยายามดึงท้ายรถไว้
เนี่ยอะ ช่วยกระดึงนี่ นี่เห็นป่ะวิ่งมาดึงแล้ว นี่นี่ ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อนี่ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม

ใช่แต่ดึงไม่อยู่ฮะเนี่ยพนักงานร้านทองเขาก็บอกว่า
เขาตกใจมากนะครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ประกอบกับเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วย
อยู่กันสองคนก็ อืมกลัวจะถูกทำร้ายก็ให้จะไปจับเอง ก็ต้องเข้าใจเขานะ
ผู้จัดการร้านและตำรวจให้มาตรวจสอบฮะ
ตำรวจก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเตรียมการมาอย่างดี
เพราะว่าก็แต่งตัวมิดชิดฮะขณะชุดสืบสวนก็ได้ออก
หาเบาะแสตามหมู่บ้านใกล้เคียงครับ
แล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามถนนสายหลักครับ
รวมทั้งเช็ควงจรปิดของร้านย้อนหลังด้วย
เพราะว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะต้องมาดูลาดลาวก่อน
เพราะว่าเขาสำรวจดูร้านทองก่อนลงมือ
เพราะว่าร้านเนี้ยเขาบอกว่าเปิดได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้น นะ ฮะ เพิ่งเปิดครับ เอ้ย อ๋อ เ พิ่งเปิดเองอะนะ โอ้บางทีก็ต้องฝากเตือนจริงๆนะคือ บางร้านเนี่ยเขาก็พยายามทำมาตรการออกมาอย่างเต็มที่แล้วคือเรื่องของเรื่องบางครั้งบางครั้งเรื่องการแต่งกายของคุณลูกค้าอะ ก็ต้องค่ะ อืม ใช่ฮะเออ
ไปด้วยบางอย่างคือการแต่งกายมิดชิดบางทีมันเป็นสไตล์เขาอะก็เข้าใจนะ บางคนชอบอะ แต่การแบบบางครั้งใส่หมวกมา แว่นดำแล้วมีการใส่หน้ากากที่แบบลักษณะมิดชิด โอ้ ค่ะ เออ เออ
ไปส่องกระจก เออก็เลยหัว มันไม่สุดไง คือถ้าถ้าวิ่งไปเลยอะ วายวายวายวายวายแต่เนี่ยเขาไปไม่สุดเขาไปแค่ตรงนั้นไปส่องกระจกก็เลยแค่ อ่ามันได้แค่นี้ไง ไม่ได้ว่าจะขโมยนะแค่ไปลองส่องดูก็กระจกมันอยู่ไกล อมันจะยังออกเสียงยังไง ว่า ยากดูซิว่าใส่แล้วหล่อ
ใส่แล้วเท่ไหม อนุภาพเช้า วี เอ อาร์ ดู วี เอ อาร์ อีกทีเห็นไหมภาพ กำลังจะจับแล้วแต่ไม่ โดนอะ ถือว่าลูกนี้ไม่ฟาว แต่เรื่องของเรื่องนะครับ TikTok ผู้ใช้งานที่ชื่อว่าแฟนเก้าเก้าเก้าวัยรุ่นงอกแงกจีนแดงแปดเนี่ยนะฮะชื่อเขานะชื่อ TikTok เขานะ เขาเอามาโเออ พี่ อาอา ค่ะ อืมอ๋อ ไม่ได้เตะบอล เออค่ะ พสต์เอาไว้ เรื่องของเรื่องมันคงเป็นการทำคอนเทนต์พอเสร็จแล้ว

บอกว่าถึงจะทรงอย่างแบด แต่ ลองแซดก็ซื้อนะจ๊ะ ใช่ไหมพอลอง ใส่แซดก็ซื้อกันนะจ๊ะ ไม่ได้หนีไปไหนจ้ะ แต่ ยังไง อ๋ อ เออ เฮ้ย อา
แต่ได้ลองเนี่ยไอ้แบบว่าแพงก็มีเหมือนกันนะ

ตกลงเอาเส้นเส้นเล็ก

เขาเอามาเป็นแค่คอนเทนต์ขำ
แต่อย่าขำบ่อยอย่าคอนเทนต์บ่อย
บางร้านเขาจะปุ้งแป้ง

มันนานาจิตตังค์นะไอ้เรื่องการพกอาวุธของเจ้าของร้านทอง
เป็นไปได้อย่าทำเลยครับผมแนะนำฮะ

ถ้าเกิดมีโจรก็ต้องมีตำรวจงานนี้ตำรวจ
ก็มาค่ะมาจับโจรแต่ไม่ได้จับแบบรูปแบบทั่วไปธรรมดาใช้เวทมนต์คาถาแบบเล่นใหญ่เลยค่ะ
แล้วจะจับโจรรายนี้ได้ไหมไปดูกันค่ะ

อันนี้เสกคาถาให้จับให้ได้
นี่คุณตำรวจท่านนี้นะคะคือร้อยตำรวจเอกปฏิพัฒน์ค่ะกำลังสวมบทเป็นหมอผี
ปราบชายหนุ่มที่เหมือนกับว่าเป็นชายคลั่งอะ

นต์เสกคาถาใช่ไหมคะที่ต้องทำแบบนี้ก็ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาผีเข้าเออตำรวจก็เลยอะ
ถ้าเล่นมาแบบนี้ตำรวจก็เล่นกลับสิคะ เออก็สวมบทเป็นหมอผี ครับ
เล่นใหญ่รัชดาลัยเทียเตอร์กันไปเลย เออเนี่ยค่ะ อะไรจะขนาดนั้น
ก็มีคุณตำรวจมาช่วยกันญาติพี่น้องชาวบ้านแถวนั้นก็มาช่วยกันดู
ช่วยกันจับ คราวนี้จับได้จริงนะจับได้จริงเนี่ย ครับ
เขายอมสงบให้แบบนี้เลย ไป ถามญาติของชายคนนี้บ้างดีกว่า อื ม
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงชายคนนี้นี่เขาเป็นใคร ครับ
ญาติบอกว่าชายคนนี้เคยไปปัสสาวะใส่สารพระภูมิ เฮ้ย
แล้วก็มีอาการแปลกแบบนี้เออเอาสิเอาสิไม่รู้ว่าเกี่ยวยังไงกันนะ
แต่ว่าญาติบอกมาแบบนี้แล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกปฏิพัฒน์เนี่ยเขาก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่า
ชายคนนี้ท่าทางจะมีอันตรายเพราะว่าเขาถืออาวุธไว้ด้วย
ถือมีดไปด้วย คลั่งแล้วมีอาวุธด้วยอะพูดง่ายคุ้มคลั่งแล้ว
ตำรวจต้องหาวิธีแล้วก็เลยนึกถึงพระอาจารย์ที่
คุณตำรวจเนี่ยเคารพนับถือ นึกถึงเอ๊ะทำยังไงดี ครับ เออ
เลยเอางี้ละกันถ้ามาแนวนี้เป็นหมอผีซะเลยเออ
เป็นหมอผีเข้าไปร่ายมนต์ไปปราบโจรคนนี้
ทั้งที่ตัวคุณตำรวจไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรนะคะ ครับ
ไม่ได้มีเวทมนต์ของขลังอะไรทั้งสิ้น
แต่คือเล่นไปตามบทบาทเป็นไปตามสถานการณ์
ดูปัดมือปัดมือแล้วดูเอามือแบบอย่างนี้
จับหัวเลยค่ะเออแล้วจนเป็นไง
สงบลงทันทีอะสุดท้ายก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
โอ้โห ดรสเตนป่ะฮะ เออนะใช่ไหม ร่ายเวทอะ
แต่ยังว่าแหละยุคนี้สมัยนี้อาชีพเดียวไม่พอไง

คุณกำลังจะบอกคุณตำรวจเขามีอาชีพเสริมเหรอคะ?
นี่ไงเป็นตำรวจด้วยแล้วเป็นหมอผีด้วย
เขาแค่สวมบทบาททำในหน้าที่ของเขา
ขอบคุณติ๊กต๊อกของท่านนี้ด้วยนะคะหกห้าเก้าวัดค่ะ

เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณตำรวจแหมก็ต้องลงพื้นที่
เพื่อเตรียมจับเหมือนกันพอมีคนไปแจ้งไง
บอกว่าเน่ข้างบ้านตั้งวงตั้งวงเลย
โอ้โหกำลังดูกันเลยว่ามันจะยังไง

สรุปว่ายังไงตั้งวงเล่นการพนันเหรอ

เกือบแล้วเกือบโดนจับเพราะ

อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ
เรื่องของเรื่องแก๊งนี้เขากำลังเล่นเกมเศรษฐี

เงินทั้งนั้น ที่ดินก็มี เรียกได้ว่าเกมนี้ ที่ดินด้วย มาทรัพย์มากมาย
ที่ดินมาเล่นกันแล้วเอาบ้านมา
กันแล้ว และเนี่ยตำรวจมา มาจับสิครับเขาบอกว่ามีคนมาตั้งวงตั้งวง ค่ะ อุ้ยมามาทำไมคะ
เล่นการพนันเหรอ อ้าวตำรวจมาแล้วค่ะ โอ้ยจะไม่ จะไม่เงินเป็นฟ่อนได้ไง ก็เล่นเกมเศรษฐีกันอยู่

เท่าที่เห็นก็สี่อะ แล้วตรงนี้ก็มีอีกตั้งกี่คนอะสี่ โอ้ถ้ารวมคนถ่ายคลิปก็น่าจะเป็นห้า
แล้วดูสิฮะมีโดไลมอนด้วย
เกมเศรษฐี เออเวอร์ชันโดราเอมอน โอ้โห ไม่ได้เล่นไพ่นะจ๊ะ
เล่นเกมเศรษฐีจ้ะ อ๋อตำรวจก็ชวดอะสิ
โอ้ยก็ใครจะไปรู้ล่ะ นั่งเล่นด้วยกันเลย
ก็เห็นนั่งเป็นวงแล้วก็มีเฮกันด้วย
มีแจกกันด้วยนะ มีบอกอ่าจ่าย
จ่ายจ่าย อะไรอย่างนี้เราก็ ไม่รู้ไงเออ เออ
สรุปว่าแหมเล่นเกมเศรษฐีนะจ๊
จ้า โอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว
ดีที่เก็บทัน เดี๋ยวเก็บอะไร
หมายถึงว่าเก็บเรียบร้อยดี
เออโอ้โหคุณชิสาเขาจะรอดอยู่แล้ว
จะโดนจับก็เพราะคุณนี่แน่คุณชิสา หยอกเล่นหยอกเล่น
ขอขอบคุณติ๊กต๊อกชั้นนี้ด้วยคุณเบนซี่ศูนย์สามนะครับ
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเนอะค่ะ
ไหนก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ

บอกเลยว่าร้านนี้นะใครเห็นเป็นต้นร้องว้าวเพราะว่าให้เยอะมาก
ร้านนี้ขายอะไรอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

โอ้ยดูค่ะปลาทอดดูชิ้นใหญ่ๆน่ากินที่สุดเลยนะคะ
ครับไปร้านนี้อาจจะไปลึกลับนิดนึง
เรียกได้ว่าซ่อนตัวอยู่ในหลืบจริง
ถ้าไปถึงแล้วคุณจะประทับใจแน่นอน
ครับร้านนี้คือร้านบ้านจิบนะคะ
เป็นร้านอาหารตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงย่านธรรมศาสตร์รังสิต
เออไปบ้านใครบ้านใครอ๋อบ้านจิบ บ้านจิบชื่อบ้านจิบครัวบ้านจิบนะ feel เหมือนมานั่งกินข้าวที่บ้านเพื่อน
แล้วราคาถูกมากอย่างเมนูซิกเนเจอร์ของเขาคือปลาทับทิมทอดกระเทียม
ตัวใหญ่เนี่ย สองร้อยสี่สิบนะคะ ตัวใหญ่กว่าแขนอะ ส่วน ส่วน หมึกนึ่งมะนาวก็มีผัดผักบุ้งกะปิก็มี ปลาทับทิมเลยเหรอ ตัวใหญ่มาก นี่ หมึก นึ่งมะนาว

คุณขาบอกเลยนะคะว่าเด็ดจริงเราให้เยอะชามใหญ่ ถ้วยใหญ่จริงๆ อืม โอ้ ดูปลาเขาดิ
ใครเห็นอย่างนี้แล้วนะคะอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็แวะไปได้ครัวบ้านจิบนะคะ ครัวบ้านจิบให้เบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าจอนะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง ห้า เก้า นะคะครับ
อยู่ที่คลองหนึ่ง ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ค่ะ โอ้เขามีเมนูให้เลือกเขาเทียบ เทียบให้ดู
ข่งกับปลาทับทิม

เอาเอาเอา ปากปากสั่นเลยปากสั่น

มีหลายครอบครัว นะ อุ๊ย
คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์นี้คือพระเนี่ยเขากำลังสวดให้พรเหมือนกับอุปสมบทอะเนาะใน
ในโบสถ์แต่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทำเอาพระเนี่ยตะลึงจะเป็นเหตุการณ์อะไร
ติดตามในช่วงสกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
ภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้ยกำลังนะโมตัส
แต่อยู่ก็มีจังหวะโจ๊ะหึมเข้ามา
ได้หมามันกัด
มาธิจิตจิตเออ เพลงนี้ดัง

เออเนี่ยฮะเล่นเอา

เพราะหน้าเขาก็จ้างมานะฮะไม่รู้ว่ามันลั่นมายังไงนะฮะ

แล้วมาจังหวะที่ม้ากัด

ไปตกลงกันใหม่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิดเพลง ครับนะ

TikTok ที่ใช้ชื่อว่าพันธาวงศ์เก้าแปดด้วยนะ

คุณผู้ชมไปดูกันต่อฮะพาไปดูสาวคนนี้
เขาใช้แอปแกล้งน้องหมาของเขา
แต่แกล้งไปแกล้งมาเจอดีเลยครับ
โอ้ยคุณผู้ชม

เกือบแล้วใครเคยใช้ฟิลเตอร์นี้ยกมือมาหน่อย
คือมันเป็นน่าจะเป็นฟิลเตอร์ใน TikTok ที่แบบ
เวลาที่เรายิ้มอะเนาะ มันก็จะฉีกปากเป็นวีครับ
ปีศาจขึ้นมาตาแดงแบบนี้น่ากลัว
แต่ทีนี้น้องหมาเขาก็คงแบบเออเห็นแบบน่าจะเป็นปีศาจหรือเปล่า

แยกเขี้ยวมาเหมือนกันแยกฟันเหมือนกัน

มันจะกินฝรั่งดองของเจ้าของ น่าจะกินแข

กะจะแกล้งหมาหมาไม่แกล้งนะหมาจะงับจริงแล้วน่ะ ใช่ เกือบไปแล้ว
นิดเดียวแม่คราวหลังก็อย่าเล่นฟิลเตอร์นี้กับน้องหมานะครับ
นี่แอปมันมีอะไรเยอะแยะเลย ใช่ฮะ
แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมติดตามให้ดี
ว่ามีคำตอบอยู่ในช่วงนี้
นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ถ้ำว้าว
เป็นถ้ำอะไรไม่รู้ต้องตามหาครับ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ติดตามนะช่วงนี้มี คำตอบรออยู่ อ่า
มีคำตอบนะฮะจ้องให้ดีเลย
เพราะว่าผมจะพาไปถ้ำแห่งหนึ่งที่เขาสามารถบินได้

มีหินงอกหินย้อยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย

ติดตามในช่วง สะบัดทั่วไทย
แล้ววันนี้ครับผมพามาเที่ยวที่ถ้ำเขาบินตำบลหินกอง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
ที่ถ้ำแห่งนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในเนี่ย
เขาขึ้นชื่อเรื่องของหินงอกหินย้อยโอ้โหบอกเลยว่าสวยมาก
และเป็นถ้ำแห่งจินตนาการ
แต่ก่อนเข้าไปครับเราต้องไปพบกับผู้ดูแลถ้ำกันก่อนเลยดีกว่าครับ

อ้าวโหแสงแยงตา เอา
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กับผู้ที่ดูแลถ้ำแห่งนี้แล้ว
ท่านรองนาราพงศ์สวัสดีครับ

ของถ้ำแห่งนี้ให้ท่านช่วยเล่าหน่อยได้ไหมฮะ
ถ้ำเขาบินเรามีพื้นที่ห้าไร่ นะครับอืม
แล้วก็ใช้เวลาเข้าชมประมาณ สี่สิบ นาที

เข้าชมถ้ำนี้ก็ครึ่งกิโลพอดีในถ้ำ
ถ้ำเขาบินเนี่ย ตามข้อสันนิษฐานที่เล่าขานกันมานะครับ ครับ

หินย้อยเหมือนนกเขาทำท่าจะบิน

อยากจะชมความงามภายในถ้ำแล้ว

โถงอาคันตุกะ ครับ นี่เอ๊ชื่อแบบนี้จริงๆแล้วแปลว่าอะไรฮะ อ๋อรับ
สวยไหมครับดูดิครับแต่ละห้องนี่สวยสดงดงามโอ้โหเดี๋ยว

ไปดูห้องที่สองกันก่อนเลยดีกว่า ป่ะ ได้เลย
ให้ท่านลองไปเลยฮะอันนี้ เดินทางซ้ายสามร้อยเมตรนะเป็นเส้นทางวัน
นะครับ

ห้องที่สองชื่อว่าห้องอะไรครับท่านฮะ

หินงอกเหมือนเสาหลักเมือง อืม
ด้านบนหินย้อยเนี่ยหยดลงมา
ตรงนี้เป็น เป็นหินงอกนะเหมือนเสาหลักเมืองเลย

เมื่อสักครู่นี้นะครับห้องที่หนึ่ง

แหมรู้สึก เริ่มเหงื่อออกแล้ว
รู้สึกเริ่มเหงื่อออกแล้วฮะ

ส่วนห้องที่สามอ่ามีอะไรบ้างนั้น

แล้วเราก็มาอยู่ที่ห้องที่สามแล้ว

ทานอโนดาตหินงอกหินย้อยเนี่ย

มองไปรอบๆข้างเราจะเห็นหินงอกหินย้อย นะครับ ครับ

พักก่อน นะเราไปห้องที่สี่กันเลยเออ

ตอนนี้เราเข้าสู่ห้องที่สี่แล้ว ครับ

ถนนสายราชบุรีจอมบึงผาปก
ระยะทางจากกรุงเทพเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อืม

เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนต้อง

ส่วนวันนี้ผมจุด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยยังเหลือตั้งสี่ห้องนะ ตามต่อพรุ่งนี้ ฮะเหลือ
ทำท่าใหม่ดิ เขากระหังเขากระหัง
กระหังมีที่ไหนล่ะ นี่อย่างนี้ไงมันกำลังทำอะไรล่ะเออ เออ เออแล้วแต่แล้วกันนะ แล้วแต่แล้ว แต่ตอบ ไม่ถูกนะคุณผู้ ชมนะ ก็คุณบินอย่างเงี้ย มัน มันมันพัดมันพัด เอ้ ยใครใครตั้งใจดูตอบ ได้แน่นอนว่า ใช่
คุณจูด้งพาไปเที่ยวที่ไหนในสบัดทั่วไทย
คุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดจริงกับการเลือก
ที่สุดของที่สุดของพี่แจ้

ที่สุดแห่งข่าวข่าวแห่งปีที่สุดแห่งปีไง
คุณชิสานะ มากมายหลากหลายจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่สุดแห่งปีนักการเมืองแห่งปี
ใช่ครับงานนี้บอกเลยว่าลุ้นรับรางวัลมากมาย
โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมโหวตผ่านทางเว็บไซต์

มาร่วมสนุกเสียเวลาโหวตหน่อย

แล้วถามหน่อยสิจะไปร่วมรุ้นของรางวัลได้ที่ไหน
เข้าไปทางเว็บไซต์ของทางไทยรัฐของเรานะครับ

ขึ้นเลยแล้วคุณก็เข้ามาร่วมในกิจกรรมที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ
โหวตกันมาได้จนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
และเดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี หนึ่ง มีนาคม สองพัน

ค่ะ คุณผู้ชมร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของที่สุดแห่งปีกับไทยรัฐกันค่ะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าโป๊ะแตก

โป๊ะแตกแบบนี้ต่างหากล่ะเรียกได้ว่าโป๊ะแตกอย่างนี้พังแน่นอนนะคะ

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมเดี๋ยวท้ายรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะ

ที่ที่ผมไปสะบัดทั่วไทยคือที่ไหน
สถานที่นะเอาชื่อสถานที่นะ

ตอบมาให้ถูกใครถูกต้องที่สุดเร็วที่สุดนะคะ

ทำให้ถูกกติกาคุณก็จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์
เรื่องทิศน้อยไปเลยสองใบ
ถูกต้องเลยนะคะส่วนตอนนี้อยากจะบอก
อยากจะเล่าให้พ่อบ้านใจกล้าทุกคนได้ฟังให้ดี
ถ้าคุณคิดจะซ่อนเงินเมียแล้วก็คุณต้องซ่อนให้มิด
ถ้าคุณซ่อนไม่มิดแล้วเกิดเป็นเรื่องขึ้นมา
รับรองคุณอดใช้แน่นอนเรื่องราวของบ้านนี้เป็นยังไง

ไม่ต้องร้อง ยกออกมาเขาเห็นหมดแล้ว
ถ้าลูกไม่ทำน้ำหกนี่เขาไม่รู้เลยนะเนี่ย
ยกออกมา ยกออก

แปะ แปะโอเคงั้นเขาเอาหมดเลย

อุ้ยบอกก็เท่านั้นแหละหนูยกให้เขา
อ๋อ
คันร้องไห้จะฟ้องพ่อกับแม่แล้วนะ
นะคะเนี่ยคุณสามีอุตส่าห์ซ่อนเงินเอาไว้
เก็บหอมรอมริบทีละใบซ่องใบแปะไว้เต็มหลัง ชั้นแบบนี้ โอ้โห

นับดูแล้วกันมันจะสักเท่าไหร่
แต่ที่มันเรื่องแดงแบบนี้โป๊ะแตกมาแบบนี้เพราะว่าครับ
ลูกสาวเนี่ย ทำน้ำหกใส่ ลูกสาว

ก็คุณแม่ก็เลยต้องรีบเอาน้ำมาเช็ดถูกไหม
จังหวะที่คุณแม่จะเตรียมเช็ดน้ำก็ต้องยกตู้ย้ายตู้ออก

พอย้ายปั๊บ เห็นหมดเลยค่ะว่าคุณพ่อเนี่ยซ่อนอะไรเอาไว้

สักหน่อยร้องไห้โฮ

ไม่น่าเลยไม่น่าทำน้ำหกเลย
เงินที่พ่ออุตส่าห์เก็บมาอดแน่คราวนี้
ไม่ได้ใช้กันล่ะเพราะว่ายกให้เมียหมด
เอาจริงนะผู้หญิงเนี่ยนะเขาต้องชื่นชมเขานะ

เพราะว่าคุณสามีซ่อนไว้ไหนก็หาเงินเก่ง เออจริง

ทุกซอกทุกใบทุกช่องดิฉัน

บ้านนี้เขาก็หาเงินเก่งเออเก็บเก่งก็ด้วยเหมือนกัน
เอาความบันเทิงในบ้านมาให้เราได้หัวเราะขบขันกันไปด้วย
ส่วนหนึ่งก็คอนเทนต์ สมกันไป

มีไหม มีไหมซ่อนเซิ่นอะไรอย่างนี้บ้างไหม

พูดได้ เออ อันนี้พูดได้ ผมเอาไว้ใน

ต้นกล้วยคุณฝังเอาไว้ในต้นกล้วย

ครับผมก็ยกมือไหว้แม่ตานีแล้วก็ฝังไป

ค่นั้นเลย เราจะประกาศรายชื่อ
เราจะประกาศ คิดว่าถึงเวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้วล่ะค่ะ
สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลตัวภาพยนตร์ไป
นั่นก็คือ คุณ
ศรีธนัทมนต์นั่นเองครับ
นี่อ่านผิดขออภัยนะฮะได้รับไปเลย
บัตรชมภาพยนตร์ทิดน้อยสองใบครับ

ติดต่อมาด่วนเลยนะคะไม่อย่างนั้นนะสละสิทธิ์ไม่รู้ด้วยนะ

อาจจะได้ไปดูหนังและจะได้มีความสุขกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาร่วมสนุกกันด้วยพลาดวันนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มาสนุกกันต่อได้จ้า ค่ะ ครับใช่ วันนี้ลากันด้วยภาพน้องแมวเกาะกล่องครับ ของรางวัลมาแจกกันอีกเนาะ รายการต่อไป
นะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่ต้องลาไปแล้ว

คู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์